ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน
กับผมชนะและคุณชิสาแบบนี้นะครับ ใช่แล้วค่ะ

มหาสงกรานแบบนี้

วันนี้วันที่สิบสี่แล้ว

เป็นช่วงเวลากลางในการพักผ่อนหยุดยาวกันนะคะ

หลายคนอาจจะไปท่องเที่ยวก็แล้ว

ซึ่งพูดถึงวันนี้สิบสี่เมษายนวันครอบครัว
วันครอบครัวเราเนี่ยก็อยากจะให้ทุกครอบครัวได้มีเวลาว่าง

ทำกิจกรรมต่างก็ว่ากันไป
บางคนนี่รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่
บางคนนะก็พาครอบครัวไปทานอาหารอร่อย
หรือทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้กับผู้ล่วงลับให้กับบรรพบุรุษไปแล้วก็ได้เหมือนกัน
ก็ถือว่าเป็นวันดีนะที่จะได้ใช้เวลาร่วมกัน
ก็ไปทานข้าวกันแล้วก็จัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
ดีที่สุดเลยครับใช่แล้วค่ะ
ส่วนวันนี้เรื่องราวของเราน่ะหลากหลายนะฮะ

ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
สงกรานแบบนี้ชาวพุทธก็ต้องเข้าวัดทำบุญ
พรมน้ำมนต์กันหน่อยแต่เอ๊ะท่านคะท่านขา
นี่นี่มันเลยคำว่าพรมน้ำมนต์แล้ว
ส่วนเรื่องความน่ารักความสนุกสนานภายในครอบครัว

แม่ลูกคู่นี้เขาเล่นอะไรกัน
ทำไมลูกถึงตบหน้าดังเปี้ยแบบนี้

เอาล่ะคุณผู้ชมฮะวันหยุดแบบนี้หนูน้อยคนนี้
หวังว่าจะนอนหลับแบบยาว
แต่ดันมีใครมาตัดไม้ไกลแบบนี้ละปะโถ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ค่ะค่ะ

มาทักทายมาสวัสดีช่วงสงการแบบนี้

มีกิจกรรมดีหลายอย่างที่เขาทำกันในวันสงกราน

ถูกต้องเอาเพราะฉะนั้นไปปะพรมน้ำมนต์

หลวงพ่อฟังฟังอีฉันก่อนเจ้าค่ะ

หลวงพ่ออยากเล่นสงการเหรอเจ้าคะ

ชุ่มฉ่ำขนาดนี้อุ้ย

อีฉันว่าข้างหลังก็คงจะอยากได้ปะผมเหมือนกันมั้งคะ
ไม่ฉันนับได้พอแล้ว พอแล้ว
โอ้ยหลวงพ่อก็ไม่ลดลาแล้วนะคะ

อยู่ชุ่มเย็นอยู่เย็นเป็นสุข
เออแต่ว่าชาวเน็ตได้เห็นคลิปนี้แล้ว
โอ้โหบอกเลยสบู่ชมพูต้องมาแล้วล่ะ

ถ้าเปียกขนาดนี้สระผมอาบน้ำไปเลยไหม
แม่ขำกันทั่วหน้าจริงฮะ

อยากจะสมหวังในเรื่องต่าง
แต่ทำไมเธอคนนี้ขอแบบดุดันขนาดนี้คะ

คือส่วนใหญ่เวลาไปขอพรเสร็จแล้วใช่ไหมคุณ

เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้รับรู้
แต่ว่าอากับกิริยาของเธอผู้นี้
ดูแล้วไม่ค่อยจะอารมณ์ดีสักเท่าไหร่

เห็นว่ามาขอเนี่ยไม่ได้มาครั้งแรก

นี่เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะรับรู้เมื่อไหร่จะให้

นี่ สุดท้ายยกมือไหว้ท่วมหัว
ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้กันแล้วก็ฮากันทั่วหน้าแล้วคุณผู้ชม
บอกบางคนนะบอกว่าอะไร
ตีกันแบบเนี้ยตื่นทั้งวัดตื่นทั้งผีอะค่ะคุณ อุ้ย โอ้โห

คราวหลังไม่ต้องตีแรงนะสะดุ้งถึงอวกาศไปเลย
บางคนบอกเลยเทวดาทราบแล้วครับขอให้รวย
บางทีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็คงยังรอคิวอยู่แหละ
คิวจะถึงคิวของเราเนี่ยที่ไปขอเนี่ยใจเย็นนะ

ตั้งใจทำมาหากินทำดีไว้ก่อนแล้วกันเนาะ

โอ้โหบอกเลยว่าเคยเห็นแล้วแล้วเอามาดูกี่ทีกี่ที
ก็รู้สึก สนุกดีเนาะ สังฆังนะมามิ
จริงก็ไม่ได้อยากจะให้คุณผู้ชมกับพวกเราทุกคน

แต่เอามาให้ดูกี่ครั้งกี่ครั้ง
มันก็ บาปจริง

จริงแต่เห็นแล้วมันก็ค้ำไม่ได้อดไม่ได้เหมือนกัน

ก็โอ้โหกวาดซ้ายกวาดขวานี่ดูดิดูดิดูดินี่ดิดูคือ อาการ กวาดกวาดไปเลย
คนบ้าจี้อะใช่ไหมเวลาตกใจก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ยั้งกันไม่ได้มันเป็นระบบอัตโนมัติของร่างกายเออยังไงก็นะดูแล้วก็อย่าลืมกราบขออขมาท่านด้วย
ที่ได้ล่วงเกินท่านณโอกาสนี้นะเจ้าคะ
เอาล่ะตั้งสติแล้วกลับมาดูคลิปความน่ารักของแม่ลูกคู่นี้
ไม่รู้เขาเล่นอะไรกันทำไมลูกถึงต้องตบหน้าตัวเองอย่างนี้ล่ะคะ
อุ๊ย อุ๊ย โอ้

โอ้โหตกใจนึกว่าใครจุดประทัด
โอ้โหไม่มีใครจุดประทัดทั้งนั้นลูกแดด
ตบหน้าตัวเองแบบนี้

ยังไงคะ
เสียงดังเป๊ะเป๊ะ

เขามีของเล่นเยอะของเล่นที่ว่าคือพวกเอฟเฟคต่าง
อย่างพวกเอฟเฟคที่เห็นอยู่นี่เหมือนกับว่า
เอากล้องไปส่องที่ใบหน้าปุ๊บจะมีแมลงทุกชนิด
แมงมุมแมลงสาบไหลไต่ออกมาจากหน้าจากปากแบบเนี้ย
คือเราก็จ้องมือถืออย่างนี้ถูกไหมคุณ
บางทีเราก็คาดไม่คิดอะไม่คาดไม่ถึงว่ามันจะมีตัวอะไรมา
มันก็ต้องตบก็ต้องปัดออกใช่ไหมล่ะ
เออแม่ก็คงแกล้งลูกเขาแหละนะ
สนุกสนานกันไปตามภาษาแม่ลูก
ขอบคุณติ๊กต๊อกคุณวรรณภาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งด้วยนะจ๊ะ
เอาความเจ็บปวดของลูกมาอวดกัน

บอกว่าคุณแม่ถึงกับกุมขมับเมื่อคุณลูกเอาสติ๊กเกอร์แบบนี้

Oh no!

สติ๊กเกอร์ที่บ้านมันมีเยอะก็เลยเอามาแกะออก

แปะป้าแปะป้าแปะป้าเป๊ะประตูไปหมดเลย
เข้าใจลูกว่าสติ๊กเกอร์เนี่ยมันก็สนุกดี
ว่าแต่หนูไปเอาสติ๊กเกอร์แบบนี้จากไหนอะลูก
โอ้ก็เนี่ยเห็นวางเอาไว้แม่ขาวนั่นนะ
ลูกมันไม่ใช่สติ๊กเกอร์ของเล่นลูก
อะไรอะครับอุ้ย มันเป็นของใช้ของแม่ลูก
จะเอามาติดตรงประตูในที่เปิดเผยแบบนี้
ไม่ได้นะลูกโอ้ยแม่
งกอะเอาไปใช้อยู่คนเดียวเอาไปเล่นคนเดียว
ลูกคะโตขึ้นลูกจะเข้าใจ ว่าทำไมแม่ถึงไม่ให้เล่น
โอ้ยอยากเล่นอะสติ๊กเกอร์แผ่นใหญ่ชอบ
งั้นให้พ่อจัดการเลยซื้อมาให้แม่ใหม่ด้วย
ก็ธรรมดาลูกโตขึ้นก็ต้องมีปีกนะจะได้บินได้ไกล

เอาล่ะคุณผู้ชมอยากจะให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีค่ะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงหมอลำ
ลูกคอกล้าวก้าวจ้า

Oh my god! เอ็นดู
สรุปว่าน้องเขาร้องเพลงอะไรครับ

แต่สิ่งที่สัมผัสและรู้สึกได้คือ
ความที่เธอนี้นั้นพยายามเปล่งเสียง

ผ่านเส้นเสียงออกมาเป็นลำดับเก้าชั้น

แต่น้องข้าวหอมนี่น่ารักน่าเอ็นดู
คือน้องข้าวหอมเนี่ยชื่นชอบการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ
ร้องเพลงได้ทุกรูปแบบนะคุณชนะ
เพลงไทยสากลก็ได้เพลงลูกทุ่งก็ได้

โดยเฉพาะลูกทุ่งกับหมอลำมันต้องมีลูกคงลูกคอนิดนึงนะ
เพราะฉะนั้นเราต้องติดตามน้องนะคะว่า
ในอนาคตนั้นน้องเนี่ยจะได้ร้องเพลงออกซิงเกิ้ลเป็นนักร้องเมื่อไหร่ เออ
สี่ เจ็ด ห้า หกถูกไหมธรรมดาที่ไหนเออเด็กในวันนี้นะ
อาจจะเป็นนักร้องอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในอนาคตก็ได้ อะ

เวลานอนอยู่ดีบางทีได้ยินเสียงแปลกเนอะ

รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเออเสียงอะไรตกใจ

งั้นไปดูกันหน่อยกับหนูน้อยคนนี้เขาบอกว่า
ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ทำให้เขาตื่นรำคาญจุงเบย
นะ แล้วทำไมเขาจะมาตัดตอนนี้อะ ไม้ อะ ตัดไม้อะ เสียงมันกวางกวางกวางอะไรเงี้ย ตัด อะไร อะ ไหนอะ

ทำไมมาตัดไม้อะไรตอนนี้
ไหนคนตัดไม้ลูกแม่ไม่เห็นเลย

มันดัง
คุณยังไหวนะ ยังดีอยู่
เสียงที่ได้ยินนั้นก็คือเสียงคุณพ่อกรนนั่นเอง
มันเหมือนไม้ฉีกอะ
น้องเขาจินตนาการแบบนั้นไง เสียงแบบ

อันนั้นดิฉันเข้าใจแล้วเสียงที่คุณบอกว่ามันเป็นการตัดไม้ทำไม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
บายยังไงบอกไม่ถูกได้ฟังเสียงคนแบบว่ากรน กรนแบบกลางอากาศ จบข่าวนี้เนาะเหนื่อยจังเลย เดี๋ยวดิฉันก็เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยหัวเราะเอาอย่างนี้ป่ะ
ไปดูเรื่องราวของแม่ลูกคู่นี้กันบ้างนะคะเมื่อคุณแม่เนี่ย
ถามถึงรสชาติของข้าวต้มที่คุณแม่ทำให้เออจะตอบว่ายังไง
ไปดูหน่อย เป็นไงข้าวต้มแม่เป็นไง อืมเป็นไง แม่ถามเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย แกทำอย่างนี้น่าเกลียดมากเลยเป็นไงอร่อยไหมเอาตรงๆเลยแม่ไม่โกรธหรอก
อยไหม น้องกาย อร่อยไหมถามเนี่ย ไม่อร่อยไม่อร่อยไม่อร่อย พูดอย่างนี้ไม่ให้กำลังใจ โห จะตอบให้กำลังใจแม่หน่อยก็ไม่ได้นะลูกนะ
คือเขาก็พยายามแสดงท่าทางออกมาแล้วทุกสิ่งอย่างที่ทำออกมา
อะมันยังไม่ชัดพออีกเหรอแม่

ลูกก็กินใหญ่เลยนะคุณชนะ

เอางี้แม่ถ้ามันไม่อร่อยถามลูกชอบแบบไหน

แต่เอางี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ของครอบครัวเหมือนกันนะ

แล้วคุณบอกว่ารสชาติเป็นแบบไหนเนี่ย
คุณคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกคุณแม่ถามบ่อยถูกไหม
ผมก็บอกว่ารสชาติอาหารของคุณแม่อร่อย

คุณเลยไม่ได้กินข้าวกินปลาเลยคราวนี้ลำบากเลยอะ

เป็นเพราะเปรี้ยวในวันนั้น

ทำให้คุณอดหยากไปถึงหนึ่งเดือน
นี่ไงคนเป็นแม่ไงบางทีเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบว่า
ต้องการความจริงความจริงเก็บเอาไว้นะ

ยังมีอีกหลายเรื่องนะเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังวันหลัง
ไงเดี๋ยวที่ฉันจะไลน์ไปหาแม่คุณก่อน
เป็นเรื่องราวของหนุ่มโอป้าเกาหลีคนนี้เขาวางแผนจะแกล้งคุณแม่
แกล้งแบบโอ้โหจำไม่มีวันลืมเลย
นี่ดู นี่นี่นี่
เหมือนจะเป็นมายกล มันต้องมีอะไรในมือ
แป๊ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้ลูก
แม่ก็อุตส่าห์ตั้งใจดูคุณชนะ
ผมก็ตั้งใจนะตั้งใจฟังว่าคุณแม่เขาตะโกนอะไรออกมาหรือเปล่า
ไม่ทันนะสิลูกหนีซะก่อนดูดูแล้วลูกหัวเราะร่าใช่ไหม
ก็สนุกแกล้งแม่ใช่ไหมล่ะ โอ้โหนี่แม่น่ะ
จริงแต่อย่าไปดราม่านักเพราะว่าเขารักกันคุณพ่อคุณแม่กับคุณลูกเนี่ยเขาสนิทกันมาก
เออนะคงมีคลิปสนุกสนานกันไปอีกแน่นอนนะ
จากเรื่องของแม่ลูกไปดูเรื่องราวของสามีภรรยากันบ้างนะคะบอกเลย
ว่าคลิปนี้น่าตกใจคุณชนะ

Oh no!

อะไรเนี่ยคนตั้งเยอะแยะมากมาย พี่ทำอะไรน่ะฮะ ไม่ทำอะไร หน้าจอ

มันออกอากาศได้เหรอ?
ก็ออกแล้วเนี่ยก็เห็นชัดเนี่ย
แต่ว่ามันทำให้หลายคนแบบสงสัยไง

จริงพี่มันเช็ดได้หลายที่
พี่ต้องไปเช็ดตรงนั้น

โดยที่มีคนนั่งอยู่ข้างตรงนั้น
เออ โอ้ คิดดีไม่ได้เลยครับ น่าจะประมาณ

ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีหลายคนที่คิดเหมือนคุณ ใช่ไหมมันคิดดีไม่ได้จริง
ไม่เป็นไรนะอะไรที่มันแบบว่าผ่านมาแล้วผ่านไป

คลิประดับตำนานเลยยังจำได้ไหมตาลือ
ตกบ้าน เออ ตาลือตกบ้าน เอ้าไปดูกันหน่อยกับเหตุการณ์ระดับ
ตำนานครับ ผมอยากให้ท่านแชร์นี้มาเสียง
ใครวะ เสียงใคร มาบ้าน

ไฟฉายด้วย นั่นอุ้ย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
อม ไอ้อม

โอ๊ยโอม โอมรีบมาแล้ว รู้ไหมเนี่ย คือผม

ตาลือก่อนนะคือเรื่อง

ท่า ตาลือนี่เห็นไหมอุ้ยอุ้ย

กำลังเข้ามาอีกพื้นที่นึง เจอเจอเจอ

คนที่ลำบากที่สุดไม่ใช่ตาลือ

ไอโอมต้องไปช่วยตาลือเพราะตาลือตกบ้าน
โอ้โหก็เลยกลายเป็นเรื่องราวตำนานของตะลือ
เอาจริงคุณลือคุณลือเรียกคุณลือแล้วกัน
คุณดังคนเดียวไม่ได้คุณเอาเจ้าโอมมาออกรายการด้วย
จะได้เป็นฉายาอีกฉายานึกว่าอมอะไร

ค่ะจริงแล้วคนจะได้เข้าใจว่าที่มา
ที่ไปของชื่อของสมยานามคืออะไรนะ
มาเตือนภัยเรื่องนี้กันบ้าง

เหมือนเจ้าตัวตัวนี้มันก็หงุดหงิดเป็นค่ะ

โอ้ เนี่ยในงานกับบิ๊กไม้หนึ่งนะ ไทย

จริงดิฉันเนี่ยนะ
อุตส่าห์รักอุตส่าห์ดู

ธนุถนอมมาตลอดควายตัวนี้รักมากแล้วดู

มันมันจะต้องอธิบายคำไหนที่ชัดมากไปกว่าโดนควายถีบ
มันไม่มีคำไหนที่จะชัดไปมากกว่านี้

โอ้โห

คือควายหรือสัตว์แต่ละชนิด
มันก็จะมีจุดอ่อนที่ไปแตะมันไม่ได้

มันก็เลยเอาใช้ขาหลังมาเนี่ย
ถีบไปซะเลยป้องกันตัวเองของมัน
จุดที่อันตรายก็คือด้านหลังนะ

เนี่ยไอ้นั่งตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าไปด้านหลังมันแล้วที่ได้ไปจับแข้งจับขามันดีด เออ
โดนดีดเหมือนม้าม้าก็เหมือนกัน อันตราย
แมวเนี่ยห้ามจับตรงไหน ห้ามจับก้น

ไปตีก้นแมวอย่างนี้มันจะหันมาแล้วก็แง่วควรเลย

แต่เราก็อดใจไม่ไหวหรอกเพราะแมวมันยั่วชวาด
ก้นเหรอ
ตีก้นแมวไม่เป็นไรไปตีก้นอย่างอื่นแล้วอาจจะเป็นเรื่อง
ไปดูเรื่องราวของการนั่งรับประทานอาหารกันบนแคร่กัน
สบายดีนะ ก็จริงแต่คุณนั่งให้ดีถ้า
นั่งไม่ดีเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ
เจ็บแล้วนะหนูเอ้ย
คือหงายหลังไปเลยเอาดูจังหวะนี้คุณผู้ชม
ก็กินน้ำกินท่ากินสบายอกสบายใจดี
กินเสร็จแล้วอาจจะเปลี่ยนอิริยบทหน่อย

เข้าใจอารมณ์นะคุณชนะ
นั่งริมแคร่เกินไปนะฮะ
พอจังหวะที่มันแบบพลาดไปองศาเดียวเท่านั้น
มือมันวืดแล้วนี่นี่
ระมัดระวังกันนะไม่ว่าจะเป็นแคร่
ก็ระวังกันให้ด้วย เอามาดูก็เป็นห่วงนะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
หลายคนวางแผนออกไปทานข้าวนอกบ้าน

จะทานข้าวนอกบ้านจะไปกันแบบว่าเป็นครอบครัวใหญ่

แต่งตัวไปกินข้าวนอกบ้านทำยังไงให้โลกจำ

ค่ะ ว่าเอาลูกประคำมาห้อยคอ

เนี่ย เป็นไง โอ๊ย

ก็ธรรมดาเนอะเราแบบคนสวยอะไรอย่างนี้
ใส่มุกแบบเส้นใหญ่ก็ไม่แปลกอะไร
เห็นครับไอ้สร้อยมุกเคยเห็นครับ

แต่เนี่ยเนี่ยขนตา

ถ้าหลับตาทีกระพือทีนี่โอ้โหลมไม่เป่าพัดกันทั้งร้านเลยเหรอครับ
มันจะธรรมดาไม่ได้หรอกค่ะคุณชนะ
จริงขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการนะครับ
ลากันไปด้วยภาพที่คุณยายกับเจ้าตูบแสนรักที่ว่ากันว่าเรื่องนี้
ทำเอาคุณยายไม้เรียวในมือเนี่ยสั่นเลย
เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวรอชมกันแล้วก็ติดตามรายการดีของไทยรัฐทีวีนะคะ
วันนี้เราทั้งคู่ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ